ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเหตุการณ์นี้เมาค่ะ
คือเมาหนักมากเมาแบบเดินไม่ตรงทรงตัวไม่อยู่
เดินแล้วล้มเดินแล้วล้มนี่ขนาดเกิดขึ้นที่บ้านนะ
เห็นแล้วแหละว่าลูกเมาขนาดนี้ปรากฏว่าพอลูกเดินไปหน้าบ้าน
ล้มไปใส่เตาเนี่ยล้มไปใส่เตาใส่หม้อนึ่งตรงนี้
แม่ยังคิดว่าเออเพราะว่าลูกฉันเมาจับลูกที่นอนอยู่เอามานั่ง
แต่คุณรู้ไหมที่จับลูกน่ะปรากฏลูกตายแล้ว
นั่นคือศพ ใช่ค่ะคือศพที่นิ่งอยู่นั่นน่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะ
ทางตำรวจเนี่ยที่สพบังปะกงเนี่ยเขาได้รับแจ้ง

แบบห้องเช่าไม้ชั้นเดียวอะค่ะอยู่ที่ซอยคอกหมู

แล้วหน้าห้องเจอร่างผู้ชายคนนี้เนี่ย
คือนายรุ่งศักดิ์จันเหลืองใส่แต่กางเกงขาสั้น
ฟุบอยู่กับพื้นตามเนื้อตามตัวนะ
เปื้อนพวกคราบเขม่าฝุ่นถ่านอะไรพวกนี้ค่ะ

ถามแม่แม่ของนายรุ่งศักดิ์เนี่ยคือคุณแม่อ่อนสา
อายุเจ็ดสิบสามปีแม่เฝ้าอยู่กับลูก
แม่บอกว่าลูกฉันน่ะมันชอบกินเหล้า

แต่ลูกฉันก็ไปแอบกินเมื่อวานนี้นะไปกินกับเพื่อน

ทุกคนก็ห้ามลุงศักดิ์เอ้ยอย่ากินอย่ากิน
แต่ลูกฉันกินหนักมากเลยจ้ะ
พอกลับมาห้องนะเดินเซไปเซมา

เช้าที่ผ่านมาลูกจะเดินไปนอกห้อง
แต่เดินแล้วก็ล้มเดินแล้วก็ล้ม
แล้วทีนี้พอแม่นะเห็นว่าลูกออกไปนอกห้อง
โครมได้ยินเสียงดังนี่นี่

ลูกไปล้มใส่เตาถ่านใส่หม้อนึ่งตรงนี้
แม่เห็นแล้วนะว่าลูกนอนอยู่ตรงนั้น

เหมือนกับนั่งพิงก็เข้าใจว่าลูกเมา
แต่ว่ามีคนมาดูแล้วคนมาดูนะก็บอกว่าป้า
ป้าอ่อนสาลูกป้าน่ะไม่ได้แค่เมานะลูกป้าตายแล้วเนี่ย

นี่ยังไม่รู้นะคุณสาเหตุสุดท้ายเนี่ย
ที่ทำให้เสียชีวิตนี่มาจากอะไรกันแน่

แล้วก็ นำกลับไป ชันสูตรก่อนค่ะ หม้อ นึ่งอืมครับ